สวัสดีครับ

พอคุณเอเล่าให้ฟังเพื่อนในวงที่ทานอยู่ครับ

เจ้าของคำถามก็คือคุณเอ็กซ์เนี่ย

ผมทำจับใบดำใบแดงเสร็จเรียบร้อย

และก่อนที่จะไปพบเนื้อหาของรายการในค่ำคืนวันนี้

สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีเรื่องราวหลอน

ทางทีมงานของเรานั้นรอรับเรื่องราวจากคุณผู้ชมอยู่ครับ
และแขกรับเชิญที่จะมาถ่ายทอดเรื่องราวหลอน
เรื่องราวน่ากลัวในค่ำคืนวันนี้
นั่งอยู่กับผมเป็นที่เรียบร้อย

ว่าคืนนี้จะเป็นแขกรับเชิญท่านไหนครับ
และแขกรับเชิญที่จะมาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุของเรา
ในค่ำคืนวันนี้นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อย

นี่ต้องบอกว่าโอ้โหสาวนี่กรี๊ดกราดมาก
เพราะเขาเนี่ยเป็นคนที่มีร่างกายที่ นั่งอยู่ตรงนี้ฮะ

คุณอุ้งส่วนมากเราคุยกันผ่านทางสายโทรศัพท์

ตอนนั้นคุณอุ้งแนะนำตัวเองว่าคุณอุ้งทำ channel เกี่ยว กับ อ่า ใช่ครับ

ที่ต้องขอบคุณพี่แจ็คแล้วก็ทีมงานทุกท่านด้วย
เช่นกันขอบคุณที่ให้เกียรติมาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุของเราด้วย
ทีนี้มาถึงประสบการณ์ที่คุณอุ้งจะมาเล่าให้พวกเราได้ฟังกัน
วันนี้ตั้งชื่อเรื่องมาว่าเขาเอาถึงตาย

เป็นประสบการณ์ของพี่ที่ร่วมงานกันครับ
เขา แชร์เรื่องนี้มาแล้วก็เป็น เหตุการณ์ที่ค่อนข้างที่จะ สลดนิดนึงอ๋อ
เพราะว่ามีคนเสียชีวิตในเรื่องด้วย

เพราะฉะนั้นเล่าให้พวกเราชาวสถานีผีดุได้ฟังกัน

อันนี้ก่อนก่อนอื่นขอขอบคุณเจ้าของเรื่องนะครับที่ฝากมาเล่านะครับ
เดี๋ยวขอแทนเจ้าของเรื่องว่าชื่อพี่ปอแล้วกัน

ก็เรื่องนี้เกิด ย้อนไปเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนะครับผม
ซึ่งเจ้าเจ้าของเรื่องเนี่ยพี่ปอเนี่ยเขาอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาจะต้องไปทำหน้าที่รับใช้ชาติก็คือไปจับใบดำใบแดง อืม
แต่ตอนนี้ตัวของคุณปอเนี่ยเขาทำงานอยู่ต่างจังหวัดนะครับผม
แต่เป็นคนเกิดอยู่ที่ศรีสะเกดเขาต้องกลับไปที่ศรีสะเกด
เพื่อที่จะไปจับใบนำใบแดงนะฮะ
เขาก็เลยเดินทางกลับไปแล้วก็กลับบ้านทั้งทีเนี่ย
อยากจะนัดแนะเพื่อนที่เป็นชาวแก๊งของเขานะครับ มารวมตัวกันสังสรรค์กัน สักนิดนึง นะฮะ อืม อืม อืม อืม
ซึ่งแผนแผนการจับใบดำใบแดงเนี่ยจะตรงกับวันที่ เจ็ด เมษายน
เป็นช่วงจับใบดำใบแดงช่วงต้นเมษา
ใช่แต่แค่ไปไปเจอเพื่อนๆก่อนสักวันที่สี่นะฮะจะได้มีเวลาเตรียมตัวแล้วก็ไปไหนมาไหนด้วยกันอะไรแบบนี้นะครับ
คุณปอพอเดินทางกลับก็เลยติดต่อเพื่อนสนิทคนหนึ่งขอใช้ชื่อว่าเป็นคุณเอแล้วกัน
คุณเอก็ได้ติดต่อรับการติดต่อจากพี่ปอซึ่งพี่ปอก็ติดต่อไปปุ๊บก็เฮ้ย เดี๋ยวจะ กำลังหาที่พักอยู่
แล้วก็อยากจะให้แนะนำหน่อยอ่าแล้วก็จะให้เพื่อนๆเนี่ยไปเจอกันที่นั่นแล้วกันนะฮะบ้านเองว่างไหม
อะไรแบบนี้ก็บอกเฮ้ยคุณเอก็เลยบอกว่ามาได้มาได้ไม่มีปัญหาเพราะคุณเอเนี่ยก็บ้านอยู่แถวนั้นอยู่แล้ว
ก็เลยมีบ้านญาติเนี่ยจะให้เพื่อนๆของคุณปอเนี่ยไปอยู่กัน นะครับผมก็เลยติดต่อกันเข้าไปแล้วก็คุณปอก็เลยถามเพื่อน
เดี๋ยวเราจะมีนั่งกินกันสังสรรค์กันนิดนึงพอจะมีร้านแนะนำให้ไปซื้ออะไรไหมแถวบ้านมีไหมคุณเอก็เลยบอกว่า มันไม่มีเพราะว่าแถวบ้านคุณเอร้านค้าไม่ค่อยเยอะ
สิบกว่าปีที่แล้วนี่คือไม่ค่อยมีร้านค้านะครับแล้วก็บ้านของคุณเอเนี่ยเขาจะเป็นบ้านที่อยู่นอกเมืองแบบนอกๆเมืองเลย ของของศรีสะเกษนะฮะแบบอ่าออกจะเป็นชนบท นิดนึง ใช่ ใช่ครับก็คือลักษณะบ้านของแถวนั้นเนี่ยจะเป็นบ้านยกสูงอ่ามี อ่าข้างล่างนะครับผมแล้วก็แบบห้องน้ำอยู่อืมอืมครับ ชนบทเลย อืม ห่างๆบ้านนิดนึงนะครับเป็น บ้านต้องเดินบันไดขึ้นไป นะฮะซึ่งบ้านคุณเอเนี่ยก็จะมีบ้านญาติอยู่ติดกันเลย นะครับเป็นบ้านที่ให้คุณปอกับเพื่อนๆเนี่ยไปพักที่ อืม อืม ครับ
นั่นนั่นแหละ ครับทีนี้อ่าพอได้ยินแบบนั้นเนี่ยคุณคุณคุณปอก็เลยอะเดี๋ยวเตรียมตัวจะไปพักอะไรแบบนี้มีที่นงที่นอนให้อะไรอย่างนี้แล้วก็เดี๋ยวซื้อเครื่องดงเครื่องดื่มอาหารต่างๆเข้าไปนัดเพื่อนทุกคนเข้าไป นะฮะพอเดินทางไปถึงเนี่ยก็ สังเกตว่ามันเงียบมากพี่ปอบอก มันเงียบมากมันเป็นบ้านหมู่บ้านที่แบบไม่ค่อยมีคน อืม ครับ อืมอืม นะฮะแล้วก็รู้สึกว่าจะติดกับอ่าเป็นติดกับประเทศเพื่อนบ้านด้วย ทีนี้พอเข้าไปแล้วเนี่ยเจอเพื่อนก็เอ้ยเฮฮาสวัสดีทัก อ๋อ ครับ
ไปจับใบดำใบแดงคิดว่าจะติดหรือไม่ติดอะไรยังไงก็พูดเป็นเป็นเพื่อนกันนะครับ สนุกสนุกแล้วก็จากนั้นเนี่ยก็เริ่มตั้งวงนั่งกินกันตั้งแต่ประมาณหัวค่ำ นะฮะก็ในก๊วนนั้นนะครับก็รวมๆแล้วเนี่ยประมาณสิบคน ซึ่งคุณเอเนี่ยเขาก็จะนอนพักบ้านของเขาก็จะ มีครอบครัวพ่อแม่พี่น้องเขาอยู่ส่วนบ้านติดกันก็ใหอืมอืม อืม อืม้เพื่อนทุกคนอะไปนอนลักษณะบ้านก็เหมือนกันเลย นะครับบ้านยกสูงมีโถงชั้นล่างนะฮะ ก็คุณเอบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยววันเนี้ย อืม
ขึ้นไปนอนก็ขึ้นไปได้เลยนะจัดทำความสะอาดบ้านแล้วก็ปูที่นอนที่นอนให้เรียบร้อยแล้ว ในบ้านหลังนั้นเนี่ยถ้าขึ้นบันไดไปมันจะไม่มีไฟเลยไม่มีคนอยู่ก็เลยไม่ติดไฟแล้วก็จะมีห้องเล็กๆห้องนึงนะฮะแค่นั้นแต่ว่าทุกคนเนี่ยจะถูกให้นอนอยู่บริเวณกลางบ้านอยู่แล้ว มีที่นอนเสร็จสับเรียบร้อยคุณป๊อกว่าเออขอบคุณมากนะอืม อืมแล้วก็นั่งเริ่มกินกัน ทีนี้ก็พอนั่งกินกันไป
จนถึงสักระยะ สี่หรือห้าทุ่ม นะฮะก็เริ่มจะแบบมีแอลกอฮอล์เข้าไปในเลือดมันก็เริ่ม ที่แบบ นิดนึงนะฮะคุยกันเสียงดังเฮฮาอะไรแบบนี้ แล้วจากนั้นเนี่ยคุณปอก็ถามคุณเอว่าเฮ้ยเอแล้ว บ้านหลังเนี้ย ที่จะให้ไปนอนเนี่ยเป็นบ้านของใคร อืมอืม อืมครับ เออ
คุณเอก็เลยบอกโอ้ก็เป็นบ้านญาตินี่แหละก็เป็นบ้านญาติสนิทกันก็ขึ้นไปนอนได้เลยเขาไม่อยู่บ้าน อ่าไปนอนได้เลย ครับ
อ้าวคุณปอก็เลยถามว่าอ้าวไม่อยู่บ้านแล้วไปไหน คุณเอก็เงียบไป แล้วก็นั่งกินต่อ ไม่พูดอะไร นะฮะ ก็นั่งกินไปสักเกือบเกือบหนึ่งชั่วโมงรู้สึกว่าประมาณเกือบเที่ยงคืนละนะฮะเพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับเขาขอเรียกว่าคุณ X แล้วกันคุณ X เนี่ย กินเยอะกว่าเพื่อนเลย เขาก็เลอืม อืมอืม ครับ อืม ยถามคุณ A ว่า ออกออกแนวหยาบๆเฮ้ย A เฮ้ยบ้านเนี่ย ตกลง

ก็เป็นญาติสนิทของคุณเอนี่แหละอยู่ บ้านใกล้กันมีพ่อมีแม่แล้วก็มีลูกหนึ่งคนลูกเนี่ยยังเล็กๆเลย สามคนครับ เป็นสามคนนะฮะ แล้วก็เขาเป็นคนที่ก็ประกอบอาชีพทั่วไปชาวนานะครับแบบนี้แล้วก็วันนึงเนี่ย เจ้าของบ้านอยากจะไปเที่ยว อ่าก็เลยพาครอบครัวพ่อแมอืม สามคน อืม่กับลูกเนี่ยครับไปเที่ยวที่เขื่อนที่นึง ซึ่งเป็นเขื่อนในจังหวัดนี่แหละครับผมเขาก็ไปเสร็จปุ๊บ อืม

อืมอ่าตกโดยที่พ่อแบบตกใจมากพ่อก็เลยลุกขึ้นมานะฮะโดดลงไปเลยอืมโดดลงเพื่อที่จะไปช่วยลูกเขาครับแล้วลูกเขาเนจมดิ่งลงไปเลยนะครับดิ่งลงไปด้วยความว่ายน้ำไม่เป็นแล้วตะเกียจตะกายมันยิ่งจมไปเร็วขึ้นแล้วพ่อก็รีบว่ายไปเพื่อที่จะจับลูกแล้วดึงขึ้นมาอืมขึ้นเรือแต่พอจับลูกได้แล้วเนี่ยพ
มือนึงก็จับลูกอีกมือนึงก็ถูกดึงแล้วเขาก็พยายามหันไปแล้วสังเกตว่ามันเป็นมือของใครอืมปรากฏว่าเป็นมือของคุณแม่ครับอ่าคุณแม่โดดลงมาด้วยคุณแม่โดดลงมาด้วยอืมคือจังหวะนาทีวิธีนั้นคุณพ่อโดดไปอืมตามลูกทันทีเลยครับแล้วคุณแม่ครับโดดตามมาอืมทันทีเลยด้วยความที่แม่ห่วง

เรื่องนิดหนึ่งก็คุณเอ๋ก็รีบเดินทางไปที่เขื่อนแล้วก็พอไปเจอเสร็จปุ๊บก็คือญาติคุณเอ๋บอกว่าความรู้สึกตามนั้นนะครับญาติบ้านใกล้กันเนี้ยต้องมาเสียชีวิตอืมจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้พอคุณเอ๋เห็นแบบนั้นแล้วเนี้ยก็เสียใจมากแล้วก็ต้องต้องดำเนินต่อไปใช้ชีวิตต่อไปแล้วก็อ่า
เกี่ยวกับการเชิญดวงวิญญาณ กลับบ้าน แบบนี้ก็ ทำพิธีแล้วก็เชิญดวงวิญญาณกลับบ้านมาคุณเอก็กลับมาบ้านแล้วก็ใช้ชีวิตตามปกติ นะฮะแต่ว่าด้วยความที่บ้านชนบทนะครับเขาจะมืดเร็ว หกโมงนี้มืดละฟ้ามืดละ บ้านอะข้างบ้านคุณเอก็จากที่เจ้าของบ้านเขาเสียชีวิตแล้วเนี่ยบ้านก็ปิดเอืมครับ อืม อืม อืมเงียบละ งียบไปเลยแต่ครอบครัวคุณเอเนี่ยเขายังเข้าไปเพื่อที่จะทำความสะอาด ดูแลบ้านให้มันดีอืม
เนี่ยเหมือนเหมือนไม่เหมือนบ้านร้างครับเป็น บ้านที่ดูสะอาดเลยอย่างเงี้ยครับแต่บ้านจะไม่มีไฟปิดเงียบไปเลย แต่เพื่อนบ้านทุกคนที่มาเนี่ยถ้าตกเย็นเมื่อไหร่มืดเมื่อไหร่ จะเห็นตลอดว่าบ้านเนี้ยมีคนอยู่ บางครั้งขับรถผ่านก็มองเข้าไปเนี่ยเห็นว่ามีคนเนี่ยยืนอยู่ที่หน้าต่างบางครั้งก็ เป็นผู้หญิงบางครั้งก็เป็นผู้ชาย ยืนให้เห็นเฉยๆครับหน้านิ่งๆ อืม ครับ อืม อืม อืม ใครผ่านไป
อืมนะฮะเหตุการณ์ทั้งนี้ปุ๊บพอคุณเอเล่าให้ฟังเพื่อนในวงที่ทานอยู่อะครับก็เงียบไปเลยแต่มีคนเดียวครับอืมเจ้าของคำถามก็คือคุณเอ็กซเนี้ยเขาก็อยากพูดขึ้นมาว่าเฮ้ยมันจะจริงเหรอวะอืมพูดแบบไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยอินกับเรื่องเท่าไหร่นะฮะแล้วก็พูดอยู่ดีดีก็พูดขึ้นมาเลยเสียงดังท้าทายว
เจ้าของบ้านเนี่ย ตายจริงเหรอวะ ถ้าตายเป็นผีอะวันเนี้ยมาหากูหน่อยดิขออภัยนะ มาหาหน่อยกูอยากจะเจอว่ะอยากจะ รู้ว่ามันเป็นยังไง ขอขอสักทีขอสักทีดิ นะฮะ ทุกคนนั่งเงียบคุณปอก็นั่งเงียบครับคุณเอเจ้าของบ้านก็นั่งเงียบ คือก็แบบจะพยายามเตือนคุณเอพยายามเตือนเฮ้ย ออืม อืม อืม อืม อืม อืม ย่าพูดดีกว่าอะไรเงี้ย แบบพยายามเตือนแต่แบบด้วยความที่ดื่มมาเยอะ แล้วก็เมาด้วยก็ท้าทายพูดออกคำหยาบ อืมอืม
คุณเอ๊ก็เดินขึ้นบ้านไปแล้วก็ไปนอนทุกคนก็ยังนั่งกินอยู่นะฮะก็พอขึ้นไปก็
ไม่มีอะไรเขาก็เงียบกริบคงจะไปถึงที่นอนก็คงแบบ
็อกเลยครับเพราะเมามากนะฮะคุณปอก็คุยกับคุณเอคุยกับเพื่อน
สังสรรค์เฮฮาแต่ว่าพอคุณเอ็กซ์ขึ้นไปบนบ้านแป๊บหนึ่งครับ
ไม่นานเขาก็ แยกย้ายกันนะฮะก็เก็บข้าวเก็บของ
แล้วก็ขึ้นไปนอนก่อนจะขึ้นไปทุกคนก็รวมกลุ่มเพื่อที่จะขึ้น
บันไดไปนะครับคุณเอก็บอกว่าเฮ้ยขึ้นไประวังหน่อยเด้อ
ก็มันมืดไม่มีไฟเดินดีดีแล้วกันก็เออเออ
เพราะว่ามันมืดมากพอขึ้นไปเปิดประตูปุ๊บทุกคนพูดเสียงเดียวกัน
ขออภัยนะเฮ้ยดังมาก เห็น คนคนหนึ่งครับนั่งอยู่มุม ทำไมอะ
บ้าน นั่งกอดเข่าก้มหน้ากอดเข่าอย่างนี้เลย ครับ ครับ
เราก็ตกใจว่าเฮ้ยใครวะ
คือเขานั่งอยู่นั่นนะครับแล้วก็พยายามเดินเข้าไปทุกคนแบบเดินเกาะเกาะกันไปแล้ว
ไปดูก็ปรากฏว่าเป็นคุณเอ็กซ์
คุณเอ็กไม่ได้นอนครับคุณเอ็กซ์เนี่ยไปนั่งกอดเข่าก้มหน้าอยู่ที่มุมบ้าน

แล้วก็ถามว่าเฮ้ยเอ็กซ์เป็นอะไร
ไม่พูดครับคือสั่นนั่งสั่นกลัวนั่งอยู่มุมบ้านนั่นแหละ
แล้วก็แบบเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อนบอกใจเย็นใจเย็นคุณปอบอก
ประคองมันขึ้นไปนอนดิแบบอุ้มประคองประคองไปเฮ้ยใจเย็น
ใจเย็นพยายามปลอบอย่าให้เขาแบบตกใจหรือกลัวอะไรเหมือนกลัวอะไรบางอย่าง
แต่เขาไม่พูดอะไรเลยว่าเฮ้ยเจออะไรเกิดอะไรขึ้น เขาเป็นอะไร
ไม่พูดเลยไม่เอ่ยปากสักคำเดียวแต่ว่านั่งกลัวและสั่นมาก
จนเอาไปนอนพอนอนเสร็จก็ยังมีอาการหวาดระแวงภาวะ
กลัวอยู่ตลอดเวลาแต่ก็นั่งนอนติดกันนะฮะ
คุณปอก็เออมึงใจเย็นไม่เป็นไร มาแล้วมาแล้วนอนนอน
นอนเออนอนง่วงก็นอนนะฮะคงจะแบบว่าเพื่อนแกล้งหรือเปล่า
เมาแล้วแบบเลอะเลือนหรือเปล่าคุณปอก็ไม่ได้คิดอะไร
ก็ทุกคนก็นอนหลับพอหัวถึงหมอนหลับหมดเลยครับ
ตัดมาตอนเช้าอันนี้เป็นวันที่ห้าแล้วตอนเช้าเนี่ย
คุณปอตื่นเป็นคนแรก ตื่นมาเห็นเพื่อนทุกคนนอนปกติ
ยกเว้นเตียงคุณเอ็กซ์ว่างเปล่า
คุณเอ็กซไม่อยู่ไม่อยู่ครับอืมไปไหนไม่รู้ครับ
ก็เลยสงสัยว่ามันคงจะตื่นก่อนเราหรือเปล่า
หรือมันไปไหนไปล้างหน้าแปลงฟันหรือเข้าห้องน้ำอยู่
ก็คุณปอก็ลุกขึ้นมาแต่ยังไม่ปลุกเพื่อนนะเพื่อนก็นอนกันไป
แล้วก็ไปเดินหาในห้องน้ำเดินไปถามเจ้าของบ้านคุณเอ
ไม่มีไม่เจอไม่เห็นไม่รู้ ไม่รู้ว่าไปไหนครับ
คือไม่มีใครรู้เลยในบ้านทั้งเจ้าของบ้านทั้งเพื่อนไม่รู้ ครับ
ก็เลยคิดว่าเออมันคงจะไปไหนสักที่แหละนะฮะก็
แต่ทุกคนเนี่ยก็ยังตามหาคุณปอก็ปลุกเพื่อนมาตามหา
หาจนแบบจนตกเย็นตกเริ่มเย็นเริ่มเริ่มอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เฮ้ยมันไปไหนวะไหนลองโทรไปหาแม่เอ็กซหน่อยดิ
คุณเอก็เลยรับหน้าที่โทรไปหาแม่ของคุณคุณเอ็กซ์นะฮะ
ก็โทรไปปุ๊บก็คุณแม่ของคุณเอ็กซ์รับสาย
คุณเอบอกว่าฮัลโหลครับแม่เอ่อพอดีผมตามหาเอ็กซ์อยู่
เอ็กซ์เขาไปไหนเห็นไหมแม่ว่ะ ปลายสายแม่ของวันนี้ก็เลยบอกว่าอ๋อ
เอ็กกลับมาบ้านแล้วอืมอ่าเอ็กกลับมาบ้านแล้วมานอนอยู่ที่บ้านนี่แหละอืม
คุณเอก็เลยบอกเอ้าแล้วแม่ผมก็ตามหามาตั้งนาน
ตื่นเช้ามาไม่เห็นมันมันไปไหนไม่รู้
ก็เลยสบายใจแล้วว่าอ๋อเอ็กซ์กลับบ้านนะ
ไม่ได้ไปไหนกลับไปบ้าน ก็ใช้ชีวิตตามปกติตัดมาวันที่หก
วันที่หกเนี่ยก็ทุกคนเนี่ย ก็ยังคงไปทงไปเที่ยวสังสรรค์กินกันตามปกติ
แต่ว่าไม่มีคุณเอ็กซ์แล้วเพราะคุณเอ็กซ์กลับบ้าน นะฮะ
พอตกเย็นมา มีโทรศัพท์โทรเข้ามา หาคุณเอนะคุณเอก็รับสาย
แล้วก็ปลายสายเนี่ยเป็นแม่ของคุณเอ็กซ์นี่แหละครับโทรมา อืม
ได้ยินว่า เอ พวกเองไปทำอะไรกันมา อืม
ตอนนี้เอ็กซ์เนี่ยเขาไม่ปกตินะ เขามีอาการหวาดระแวงกลัว
แล้วก็พูดคำเดิมซ้ำว่าผมกลัวแล้วผมกลัวแล้ว พูดตลอดทั้งวันอืม
อยู่ในห้องอยู่มุมห้องนอนนั่งกอดเข่าก้มหน้า ครับ
ทุกคนในบ้านเดินเข้าใกล้ไม่ได้ครับเดินแบบเฮ้ยกลัวว่ะแล้วอย่าเข้ามา
กลัวกลัวผมกลัวแล้วผมกลัวแล้วแบบนี้ตลอด
คือไม่มีใครที่เข้าไปหาคุณเอกได้เลยต้องปิดปิดห้องอยู่คนเดียวอย่างนั้นตลอด
คือแม่ก็เข้าไปไม่ได้พ่อพี่น้องเข้าไปไม่ได้เลย
เขาหวาดระแวงตลอดเลย ก็เลยถามคุณเอ็กซ์ขอไปครับ
ถามคุณเอย้ำว่าไปทำอะไรกันมาหรือเปล่าเนี่ย
เอ็กซ์มันมันหลอนหวาดระแวงไปหมดเลยมันไม่ได้ มันมันไม่ปกติอะ
ไปทำอะไรมาไหมคุณเอก็เลยบอกว่าเฮ้ยแม่ผมผมก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับ
ก็มานั่งกินเลี้ยงกันปกติสังสรรค์กันตามปกติไม่ได้ทำอะไร
ไม่ได้พาไปเล่นพิเลนอะไรนะแม่ปกติเลย
แล้วจากนั้นเนี่ยพอวางสายคุยกันเสร็จเนี่ย
คุณเอก็เลยบอกทีมและพักพวกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราไปหาเอ็กกันหน่อยดีกว่า
เอ็กเนี่ยมันอาการเป็นแบบนี้เราไปดูมันหน่อยไหม
ก็เลยยกขยงขับรถไปหาคุณเอ็กซ์ที่บ้าน
ก็เจอแม่แม่สวัสดีครับเนี่ยเอ็กซ์เป็นไงบ้างขอเข้าไปดูหน่อย
เปิดประตูไปก็เห็นแบบที่แม่พูดทุกอย่างครับอาการเป็นแบบนั้นทุกอย่างเลย นะฮะ
แล้วเพื่อนทุกคนก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยพาเอ็กไปหาไปหาหลวงพ่อไหมไปไปวัดไหมไป
ไปช่วยมันหน่อย มันคงจะมีอาการไม่ปกติไปไปช่วยมันหน่อย
ก็พาคุณเอ็กซ์เนี่ยไปวัดวัดหนึ่งนะฮะ พอไปถึงวัดปุ๊บ เจอหลวงพ่อท่านหนึ่งนะครับ
ก็เดินไปหาหลวงพ่อยังไม่ทันทักหลวงพ่อเลยครับหลวงพ่อถามมาว่าโยม
ไปทำอะไรกันมา รู้หรือเปล่าว่าเขาเอาถึงตายนะ พวกโยมไปทำอะไรไว้ อืม อืม
คุณปอก็เลยเอ่ยปากกันนะสวัสดีครับนามัศกาลครับหลวงพ่อครับ
เพื่อนผมเนี่ยเขามีอาการแบบนี้ครับผมไม่รู้ว่าจะช่วยเขายังไงแล้ว
หวาดระแวงหลอนแล้วก็พูดคำเดียวเลยครับว่าผมกลัวแล้วผมกลัวแล้วตลอดเลยครับหลวงพ่
หลวงพ่อช่วยช่วยเพื่อนผมหน่อยได้ไหมครับ หลวงพ่อก็ ทำหน้านิ่งๆแล้วก็พูดว่า
อัตมาอยากจะช่วยเดี๋ยวอัตมาจะช่วยเท่าที่อัตมาช่วยได้นะ
แต่ไม่รู้ว่าจะช่วยได้มากแค่ไหนเพื่อความสบายใจของญาติโยมเดี๋ยวอัตมาช่วยแล้วกัน
ก็พาเข้าโบสถ์มา ก็นั่งทำพิธีสวดทุกอย่างทำโอ้โหนานมากครับทำพิธีนานจริง
จนสุดท้ายแล้วนะครับก็คุณเอ็กซ์เนี่ยเหมือนจะมีอาการที่ดีขึ้นเล็กน้อย
เริ่มมีการวิตกจริตน้อยลงหวาดกลัวน้อยลง นะฮะแล้วก็เริ่มพูดได้บ้าง
ทุกคนเพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยแม่แม่เหมือนเอ็กอาการดีขึ้นแล้วก็น่าจะปกติแล้วแหละเนาะ
เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราก็ต้องไปกินอาหารวันที่เจ็ดกันแล้วเดี๋ยวเจอกันแล้ว
เดี๋ยวพาเอ็กกลับบ้านไปพักผ่อนแล้วกันมันจะได้มีแรงวันพรุ่งนี้ อืม
หลังจากนั้นก็ขับรถกลับมาไปส่งเอ็กซ์ที่บ้านนะฮะก็
ทุกคนก็ขออภัยขอกลับขอโทษแม่ว่าเอ้ยแม่ผมขอโทษจริงๆที่ที่เอ็กซ์มันเป็นแบบนี้
แต่ผมก็ไม่รู้นะว่าเอ็กซ์มันไปทำอะไรหรือเปล่า
วันที่ ตื่นเช้ามาไม่เห็นมันก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนมันทำอะไรเหมือนกัน อืม

แต่อาการแบบนี้ผมไม่รู้จริงว่าเกิดอะไรขึ้น
แม่ก็บอกว่าเออไม่เป็นไรไปหาพระแล้วคงจะดีขึ้น
อาการก็คงจะดีขึ้นเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้
ก็ไปเจอกันที่ที่จับใบดำใบแดงเดี๋ยวบอกมันให้แล้วกันนะ
ทุกคนก็กลับมานะครับบ้านคุณเอแล้วก็นอน
ทุกคนเนี่ยที่มายังนอนบ้านหลังนั้นอยู่นะครับ
ยังนอนกันสามคืนก็นอนกันตามปกติที่ไม่อยู่ก็มีแค่คุณเอกนั่นแหละ
ทีนี้พอตื่นเช้ามาครับวันที่เจ็ดแล้วทุกคนเนี่ยตื่นอย่างเช้ามากประมาณตีห้ากว่านะครับ

ก็เตรียมตัวอาบน้ำที่จะไปสถานที่ที่จับใบดำใบแดงนะฮะ
ทุกคนก็ไปเสร็จแล้วเนี่ยมัวแต่ยุ่งกับกับสถานการณ์ตรงนั้นอยู่นะฮะ
ก็ไม่ได้ คิดถึงอะไรมากมายนะฮะอืม
จับใบดำใบแดงเสร็จก็เอ้ยผลเป็นยังไงเองติดหรือเปล่าเอ้ยไม่ติดเออใบดำใบแดงอะไรอย่างเงี้ย
ก็เฮฮากันไปพุ่นไปแต่ว่าทุกคนเนี่ยสังเกตว่าไม่เจอคุณเอ็กซ์ ไม่
มาไม่มาไม่มาครับไม่รู้ไปไหนด้วย
แล้วตอนนั้นก็มัวแต่ยุ่งก็เลยแบบเสร็จภารกิจเสร็จปุ๊บ
คุณเอก็เลยรับหน้าที่โทรไปหาแม่ของคุณเอ็กซ์ นะฮะ ครับ
พอโทรไปปุ๊บก็รอสายนานอยู่พอสมควรแล้วก็สุดท้ายก็รับ
ก็เลยคุณเอถามกับคุณแม่เอ็กคุณเอ็กว่า
คุณแม่ครับผมทำจับใบดำใบแดงเสร็จเรียบร้อยแต่ผมไม่เห็นเอ็กซ์เลย
ปลายสายครับเป็นคุณแม่ก็เงียบไม่พูดนะฮะ
แล้วก็พูดคำสั้นมาว่าเอ เอ็กซ์เสียแล้วนะ

คุณปอก็แบบเฮ้ย แม่เอ็กมันเป็นอะไรนะ

เอ็กซ์เสียแล้ว แม่เพิ่งรู้เมื่อเช้านี้

เท่านั้นนะครับคุณเอก็บอกแม่เดี๋ยวผมไปหานะ
ก็วางสายรีบขับรถเลยไปหาคุณแม่คุณแม่คุณเอ็กซ์ที่บ้าน
พอไปก็แม่ แม่เอ็กซ์มันเสียแล้วเหรอ นะฮะก็รีบเข้าไป ยังไม่ได้เปิดประตูเข้าไปที่ห้องคุณเอ็กซ์นะครับแม่ก็บอกว่า เอ็กซ์เสียแล้ว อืม
ตอนเช้าเนี่ยแม่ตื่นมาเนี่ยแม่ก็พยายามที่จะ ทำธุระของตัวเองไปแต่
เห็นว่ารถเนี่ยยังอยู่ก็คงคิดว่าเอ๊ะคงยังไม่ได้ออกไปจากบ้านหรือเปล่า
จนมันสายแล้วนะแม่ก็เลยไปเคาะประตู
เพื่อที่จะถามเอ๊กเอ๊ก ตื่นหรือยังลูกเงี้ยอืม
แล้วก็ไม่เปิดสักทีแม่ก็เลยเปิดประตูเข้าไปครับ
แม่บอกว่าภาพที่เห็นเนี่ย คุณเอ็กซ์นอนอยู่
สภาพการนอนนะครับคือเขาเสียชีวิตแล้ว
ตาเปิดกว้าง ปาก ตาเหลือกปากอ้า อืม ตาเหลือก
มือมันเหมือนคนช็อกหงิกแบบลำตัวไม่ปกติ
คือตายไม่ปกติครับเสียชีวิตปกติ
แม่ก็ร้องกรี๊ดตกใจแล้วก็เอ็กเอ็ก

ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่รู้แค่ว่าเมื่อคืนแม่ได้ยินเสียงว่า
เอ็กซ์พูดว่าผมกลัวแล้วผมกลัวแล้วอย่าผมกลัวแล้วแค่นี้
ก็คิดว่าเอ็กซคงจะเพ้อละเมอหรือเปล่า
แต่เปิดประตูมาเห็นเอ็กเป็นแบบนี้ทุกคนก็เปิดประตูเข้าไป
พี่ปอก็ช็อกเหมือนกันครับคุณเอก็ช็อก
เปิดประตูไปเจอสภาพที่ตายแบบเสียชีวิตแบบตาเหลือก
มือเหมือนคนแบบชักอยู่ อ้าปากค้างคือแบบกลัวแบบ
มันสื่อได้เลยว่าตอนนั้นคือเขาเสียชีวิตด้วยความกลัว

แล้วจากนั้นเนี่ยก็เพื่อนทุกคนก็แบบเสียใจมาก
ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้
คือเพื่อนกันเนี่ยเจอกันไม่กี่วันสองสามวันเนี่ย
แล้วมาเสียชีวิตในวันนี้เลย
แล้วคุณแม่เองก็แบบทำใจไม่ได้แล้วก็
คงต้องยอมรับกับความเป็นจริงที่เกิดขึ้น
เราก็ทำพิธีศพให้อย่างดีแล้วเนาะ

พอเสร็จจากงานพิธีศพของคุณคุณเอ็กซ์แล้วเนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยววันนี้ เราไป ไหว้ บ้านหลังนั้น

แต่ไม่คิดเหมือนกันนะว่าการพูดแค่นี้
มันจะทำให้เราต้องเสียเพื่อนคนหนึ่งไป อืม
พอได้ยินคำนั้นทุกคนก็เออเออไปไปซื้อของเข้าเมืองกันไป
เพื่อที่จะไปซื้อของมากราบไหว้และขอขมา
คุณเอก็กราบขอเอามาด้วยนะครับ
ก็กลับขอมาว่าสิ่งใดที่ทำไปผิดพลาด
หรือทุกคนที่นอนบ้านหลังนั้นทำอะไรไปโดยที่ไม่รู้ตัวเนี่ย
กราบขออภัยคือขอเข้ามาอย่างดีเลยนะฮะ
แล้วก็ บอกเพื่อนบอกคุณปอก็บอกคุณเอว่า
ยังไงก็ถ้ามีข่าวอะไรก็บอกด้วยนะ
หลังจากนั้นมาคุณปอก็ใช้ชีวิตมาตามปกติ
แต่ว่าอันนี้ผมไปถามเจ้าของเรื่องเพิ่มเติมนะครับว่า
เจออะไรเพิ่มเติมไหมเบาะแสอะไรเพิ่มเติมไหม
เกี่ยวกับเรื่องของคุณเอ็กซ์ที่เสียชีวิตไป
คุณปอบอกไม่เจอเพื่อนก็ไม่เจอ
เจ้าของบ้านที่เป็นคุณเอก็บอกก็ไม่มีนะ
คือจบตั้งแต่เราไปขอขมาเลย
แต่เบาะแสเพิ่มเติมของคุณเอ็กซ์ที่เสียชีวิตน่ะ

คือคนที่น่าจะรู้มากที่สุดเนี่ย

หลวงพ่อตอนที่หลวงพ่อทักว่า
ไปทำอะไรมาเนี่ยหลวงพ่อเห็นอะไร

แล้วทำไมถึงพูดบอกว่าเขาเอาถึงตาย
แสดงว่าตอนนั้นที่หลวงพ่อเห็นน่ะน่าจะหนักอยู่พอสมควรเหมือนกัน

ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ที่

เกียรติคนที่ตายไปแล้ว

หลังจากที่มันมีการไปพูดจาแบบนี้

ที่มีเรื่องเล่าลักษณะแบบนี้

ส่วนมากมันจะเกิดจากคำพูดที่

ที่มีประสบการณ์หลอนแบบนี้
สามารถที่จะส่งเรื่องราวของคุณมาได้นะครับ

สถานีผีดุของเราเวลาหมดหมดเวลา

อย่าลืมว่าเรามีนัดมาล้อมวงฟัง
ประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว

ขอบคุณคุณอุ้งนะครับขอบคุณครับ ถ้ายังรับชมไม่จุใจสามารถชมสถานีผีดุย้อนหลังกับ episode ต่างๆได้ทั้งคลิปหลอน
ฮิตและหลอนมาแรงคลิกชมด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ